อีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นที่พิศนุโลก ค่ะ
พระเนี่ยไปยิงโยมตาย นะฮะคือพระเนี่ยอ้างว่าถูกโยมเนี่ยไล่ให้ออกจากสำนักปฏิบัติธรรม
ถูกตะโกนถูกต่อว่าหลายครั้งหลายหนที่ดินอยู่ติดกัน
สุดท้ายเนี่ย พระถือปืนไป ยิงเขาสามนัดเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าวันนี้นี่เองนะครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรมสุเทวดีราชธานี
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนวังโพรงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ผู้ตายชื่อนายพดุงทองบ่อครับอายุหกสิบเจ็ดปี
หงายอยู่ห่างจากถนนทางเข้าวัดแค่ห้าเมตร
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ใบหน้าที่แขนด้านขวาด้วยที่หน้าอกด้วย
นี่ฮะ นายพดุงวัยหกสิบเจ็ดปี
ส่วนคนก่อเหตุเป็นพระนะครับอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้
นี่ครับพระสิทธิกรยางเครืออายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเรียกว่าครูบาเกม
เป็นชาวอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
รอมอบตัวอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม
พร้อมกับอาวุธที่ใช้ก็คือนี่ครับ

ปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอก
พระสิทธิกรเนี่ยแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ฆ่าคนตายก่อคดีขนาดนี้นี่
เจ้าหน้าที่นำตัวไปศึกทันที
นี่ถือว่าอาบัติปราชิกนะครับฆ่าคนตาย
จากนั้นก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายสิทธิกรให้การว่าอย่างนี้ครับ
นี่ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ตอนที่พาไปทำแผนชี้จุด นายสิทธิกรบอกว่าจำวัดอยู่ที่อุตรดิตถ์
แต่ว่ามีญาติโยมศรัทธายกที่ดินตรงนี้ให้ที่เนินมะปรางพิศนุโลกเนี่ย
ยกให้เลยแปลงหนึ่งเป็นสวนป่าศักดิ์ยี่สิบเจ็ดไร่นะ
ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับให้สร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
โดยนิมนต์ตัวนายสิทธิกรที่ตอนนั้นเป็นพระเนี่ยให้มาจำวัดอยู่ที่นี่
ก็มาอยู่ได้ประมาณสามปีค่ะนายพดุงผู้ตายเนี่ย
เขามีที่ดินติดกับสำนักปฏิบัติธรรม นายสิทธิกรอ้างว่า
ลุงพดุงเนี่ยแกไม่ค่อยชอบพระสิทธิกรนะ
แล้วเวลาเจอชอบพูดจายั่วยุเสียดสีหาเรื่องอยู่เป็นประจำ แล้วชอบแอบเข้ามาตัดต้นศักในพื้นที่ของสำนักปฏิบัติธรรม
ถามว่าตัดไปทำอะไร นายสิทธิกรอ้างว่า แกแอบตัดเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ขาย
บางทีเนี่ยเอาตะปูมาโรยบนถนนมาแกล้งคนที่จะมาทำบุญที่สำนักปฏิบัติธรรม
จนต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพไซย้อยถึงสองครั้ง
นี่นายสิทธิกรบอกนะฮะ ล่าสุดเมื่อวานก่อนเกิดเหตุยิงกันตาย
นายสิทธิกรบอกว่า ลุงพดุงแกดื่มเหล้าอยู่ในขนำในสวนมะม่วงนะ
ซึ่งมันอยู่ติดกัน แล้วก็พูดจาหาเรื่องใส่มา
ตะโกนขับไล่ด้วยนะบอกไปซะอย่ามาอยู่ที่นี่
ช่วงเช้าวันนี้เจอกันอีกยังตะโกนต่อว่าอีก
ตอนนั้นกำลังฉันเช้าอยู่อยู่บนกุฏิอยู่กับโยมอีกสามคน
นายสิทธิกรบอก พอได้ยินลุงพดุงแกตะโกนด่ามา
ฉันเช้าไม่ทันเสร็จบอกทนไม่ไหวตะบะแตกฮะ
คว้าปืนวิ่งลงมาจากกุฏิ วิ่งมาที่พื้นที่สวนของผู้ตายนี่แหละนะ
ตอนนั้นลุงพดุงเนี่ยเห็นก็ตกใจพยายามถอยหนีวิ่งหนี
แต่นายสิทธิกรบอกไม่ทันแล้ว ห้ามใจตัวเองก็ไม่ทัน
เหนียวไกลไปสามนัดนัดแรกไม่โดนยิงต่ออีกสองนัดโดน
กระสุนเข้าสามจุด ลุงพดุงแกก็ล้มลงเสียชีวิตตรงนั้น
โอ้โหนี่ฮะคือถึงขั้นแบบฉันข้าวฉันเช้าไม่เสร็จเลย
น่ะสิคะ บอกโยมไม่ต้องฉันแล้ววิ่งถือปืนลงจากกุฏิ
ไปยิงเขาเลยแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนมีพยานเห็นนะฮะ
ว่าใครทำอะไรตำรวจก็คุมตัวไว้ จับศึกเรียบร้อย
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าช็อกมากนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
แต่ก่อนเขาเคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางอะไรกันมาก่อนไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรอะ
เขาก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเนอะ ก็มีแค่ว่าหมาวัดไปกินไก่นั่นแหละ
หายกันไปแล้ว คือว่าแกไม่สนใจอะไรแล้วคนคนนี้ ครับ ว่ามาสวนดี ๆก็คิด ครับ
ว่าแก ปกติของแก
อ่า ทางครอบครัวของผู้ตายยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะ
หมู่บ้าน สาเหตุที่สามีถูกยิงเนี่ย มันน่าจะมาจากเรื่องที่เคยทะเลาะกันเรื่อง
สุนัขในวัดมาไล่กัดไก่ของสามีมากกว่า นะ ส่วนในเรื่องลุกล้ำที่ดินกัน
หรือว่าเรื่องอื่นอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่เอาเป็นว่าจะไปยิงเขาตายอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับ ค่ะ